ไปดูภัยใกล้ตัวนะครับเหตุการณ์นี้
แก๊งระเบิดหูเขาจะระเบิดหู
เพื่อจะใส่ตังหูขนาดใหญ่นะครับแล้วก็รวมตัวกันเป็นแก๊ง
ระเวนขโมยรถจักรยานยนต์บริเวณหน้าหอพักนักศึกษาบ้างล่ะ

หลังจากนั้นนะครับก็จะนำไปแยกชิ้นส่วนแล้วก็นำไปส่งขาย
ได้เงินมาคือนำเงินไปซื้อยาเสพติดไปเที่ยวเตร
ล่าสุดนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่คือส่วนหนึ่งให้เห็นชัดๆ
ก็คือนี่คือสัญลักษณ์ของแก๊งนี้นะครับคือการเจาะหูระเบิดหู
หูซ้ายเมื่อสักครู่นี้ถูกขยายให้มีรูขนาดใหญ่ขึ้น
เป็นสัญลักษณ์ของแก๊งระเบิดหูครับ
แล้วก็กระทั่งนำไปสู่การติดตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหา
อายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ปีรวม สาม คน
ร่วมกันก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์
พร้อมกับของกลางก็คือรถจักรยานยนต์สี่คันนะครับ
จากการตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มได้มาในครั้งนี้
มีผู้เสียหายมาชี้ตัวยืนยันด้วย

ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาลสินบอกว่า
ต้นเดือนที่ผ่านมาก็เกิดเหตุคนร้าย
ตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์ตามหอพัก
และหน้าร้านสะดวกซื้อในเขตเทศบาลเมืองกาลสินหลายคันครับ
ดังนั้นจึงสั่งให้ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาลสิน
ออกสืบหาข่าวจนกระทั่งได้เบาะแส
และจับผู้ต้องหาได้ที่อำเภอเมืองกาลสิน
และที่อำเภอกุชินารายด้วยนะครับ
ผู้ต้องหาทั้งสามคนนั้นเป็นสมาชิกแก๊งระเบิดหู
ตระเวนก่อเหตุในหลายพื้นที่ของจังหวัดกาลสิน

จากนั้นนะครับจะจอดรถเทียบ
ใช้วิธียันรถอีกคัน
เหมือนรถจักรยานยนต์น้ำมันหมดหรือว่ามีปัญหา

คันหนึ่งที่จอดอยู่แล้วไม่ได้ล็อกรถไม่ได้ล็อกกุญแจนั้น
ก็จะไปข้างขนาบคู่กันไปเลยนะครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ขโมยได้
หลังจากนั้นก็คือนำไปจำนำหรือนำไปขายต่อ
หาเงินไปเที่ยวเตรและซื้อยาเสพติด
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
หรือรับของโจรเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ